ไปดูเรื่องของช้าง
อันนี้ก็ช้างจริงเมื่อกี้งานช้างยังไม่ได้เห็นช้าง
เห็นแต่น้องเขาไปนั่งพับผ้าเป็นช้าง
อันนี้เป็นช้างมาเป็นเป็น
มาแบบขอกินบะหมี่หน่อยเด้

พายงาเดียวหนูกินได้ลูก
แต่ว่าหนูจะไม่ใช่วิธีแบบนี้

อันนี้ค่ะอยู่ที่ร้านบะหมี่ชื่อดัง

ที่ตำบลสาธิกาอำเภอเมืองนครนายก

บะหมี่น้ำมันคอแห้ง
จะเป่าฟู่ฟู่ก่อนเลย
ก็สูดเข้าแบบอย่างนี้เลย

เห็นประจำมาอีกแล้ว

วันนี้เมนูเปลี่ยนใหม่อยากเป็นบะหมี่จ้า

เนี่ยพายงาเดียวออกมาจากป่าอีกแล้ว
มาหากินในที่ชุมชนของชาวบ้าน

จริงชาวบ้านพยายามไล่มันให้ออกไปนะ
แต่เจ้าพายงาเดียวคือมันคงเจอคน

มันยื่นงวงเข้าไปหยิบของที่อยู่ในร้านบะหมี่

นี่อย่าบอกว่ามันปรุงเองนะพี่ขวัญ

มันก็คงหยิบจับฉวยอะไรเท่าที่มันจะกินได้นั่นแหละ

อันนี้เหตุเกิดเหตุเกิดตั้งแต่วันคืนวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์
เออสิบเจ็ดพฤศจิกายนนะคะขออภัย
แต่ก่อนออกไปส่งเสียงอย่างนี้แหละค่ะ
อะส่งเสียงให้คนแถวนั้นตกใจกันเล่น

เออเขาก็ตกใจแต่หลายคนก็อดหัวเราะไม่ได้
เอาเป็นว่ามันก็ไม่ได้มาพังข้าวพังของอะไรก็แล้วกันนะคะ
ส่งเสียงทิ้งท้ายว่าขอบคุณไปแล้วนะ